มาดูเรื่องของเด็กนักศึกษารอดอร์

แต่ฝึกมากไปสงสัยหน้าเปลี่ยนสีเลยครับ

รู้สึกว่าหน้าตัวเองค่อนข้างเปลี่ยนไปครับ

พวกเดียวกัน อ๋อ

อย่างนี้เลยเหรอ

ถ้าหากว่าดูแลหน้าดีกลับไปอยู่ในที่ร่มหน่อย
สักพักเดี๋ยวเม็ดสีมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมได้
แต่เท่าที่ดูเนี่ยโอ้โหแสดง ว่าตอนฝึกเนี่ยก ลางแดด เนี่ยสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยใช่ไหม ค่ะ หนักนะ ใช่

อารมณ์เหมือนกับเวลาเราไปเที่ยวชายหงชายหาดนั่นแหละ
มันก็จะ มีร่องรอยของการแบบว่าผิวไหม้บ้าง อะยังไงขอขอบคุณภาพน่ารักน่ารักนี้ด้วยนะ ครับ อ่า อ่า ค่ะจากTikTok ที่ใช้ชื่อว่า Cyber บี ดับเบิล เคค่ะนี่ถูกต้องครับ